ท่านผู้ชมครับที่ชนบุรีครับมีชุดปฏิบัติการเหยียวดงนะฮะ
เขาได้รับแจ้งจากชาวบ้านแล้วก็คลิปภาพต่างที่ถูกเผยแพร่ด้วยนะครับ
ว่ามีบ้านหลังหนึ่งเนี่ยเลี้ยงเสือดาว
ย้ายมาอยู่ไม่นานนะครับแต่ว่าพบว่าเลี้ยงเสือดาวเอาไว้นะครับ
เลี้ยงอยู่ในบ้านเหมือนกับเราเลี้ยงสุนัขเหมือนเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว

นี่ฮะเขาก็ไปตรวจสอบเจอจริงนะครับเสือดาวตัวนี้เป็นเสือดาวตัวผู้นะครับ
ชื่อว่าเจ้าไต้ฝุ่น หลังจากได้รับแจ้งเจ้าหน้าที่ก็ต้องไปตรวจสอบนะครับ
ซึ่งบ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่หมู่สามซอยนาจอมเทียนสามสิบสองตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี
มีรั้วรอบขอบชิดแบบนี้นะครับ รั้วบ้านก็ถือว่าก็สูงพอสมควรนะฮะ
จากการตรวจสอบเนี่ยนะครับ พอเจ้าหน้าที่ไปถึงนะครับหลายชุดเลยนะฮะ
เป็นชุดที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเลยนะครับนำโดยชุดเหี่ยวดงแล้วก็ตำรวจสพนาจอมเทียน
ก็เจอกับเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านเนี่ยเป็นผู้หญิงชาวไทยนะครับ
ส่วนสามีเนี่ยเป็นชาวต่างชาตินะครับเขาก็ยอมให้เข้าไปตรวจสอบโดยดีนะครับ
นางสาวนิตยาอิสระสินเป็นเจ้าของบ้านนะครับ จากการตรวจสอบพบว่านางสาวนิตยากับสามีที่เป็นชาวต่างชาติ
เพิ่งย้ายมาจากเชียงใหม่นะครับมาได้ สี่ห้า วันนะฮะแล้วก็เอาเสือดาวตัวผู้ ตัวนี้มาด้วยนะครับ
เป็นเสือดาวอายุสี่ปีชื่อว่าเจ้าไต้ฝุ่นพื้นที่บ้านประมาณสองร้อยตารางวา
เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นนะครับมีรั้วรอบขอบชิดนะครับ
ข้างในก็มีห้องหับให้กับเสือดาวอยู่ด้วย เสือดาวตัวนี้นางสาวนิตยาเอาเอกสารมาแสดงกับเจ้าหน้าที่
เป็นใบสอดอหนึ่ง ลงวันที่สองกันยายนสองพันห้าร้อยสี่สิบหก
ระบุว่าณขณะนั้นเขามีเสือดาวอยู่สามตัวแต่มันก็ตายไปหมดแล้ว
แต่ไอ้สามตัวนี้เนี่ยมันมีลูกสองตัวนะครับตัวผู้ชื่อว่าเจ้าไต้ฝุ่นที่เอามาอยู่ด้วยที่ชนบุรี
อีกตัวหนึ่งเป็นตัวเมียชื่อฟ้าใสตอนนี้ยังอยู่ที่เชียงใหม่
ยังไม่ได้ย้ายมาที่ชนบุรีเพราะว่าป่วยอยู่กับสัตวแพทย์
เสือดาวสองตัวนี้เคยถูกดำเนินคดีในท้องที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่มาเมื่อสามสิบ
พฤศจิกายนปีหกหนึ่งนะครับอ่าแต่ว่าตอนนั้นถูกสั่งไม่ฟ้องอ่า
อายการสั่งไม่ฟ้องผู้ต้องหาคืนของกลางให้กับเจ้าของเพราะว่าเขามีใบอนุญาตอะไรก็ว่ากันไป
แต่ทีนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าก็ไม่เป็นไร มีใบอนุญาตเลี้ยงเสือดาวครอบครองเสือดาวอะไรที่จังหวัดเชียงใหม่ก็ว่าไป
ค่ะแต่คุณย้ายมาอยู่ที่ชนบุรี อืม เขาก็มีพื้นที่สำนักอนุรักษ์อะไรที่เขาดูอยู่ในพื้นที่จังหวัดชนบุรีเนี่ย
คุณก็ต้องแจ้ง นะฮะ คุณต้องไปทำเรื่องให้ถูกต้องซึ่งทางเจ้าของเขาบอกว่าเขาทำเรื่องไม่ทัน
อืมอ่าเจ้าหน้าที่ก็เลยสั่งอายัดไว้นะครับโดยการอายัดก็คือห้ามเคลื่อนย้ายเสือดาวตัวนี้ออกจากพื้นที่บ้านหลังนี้
ค่ะ ห้ามไปทำให้มันสูญหาย ห้ามไปทำให้มันเสื่อมสภาพเสียหายอะไรก็ว่ากันไป
แล้วให้อยู่ที่ในบ้านหลังนี้เท่านั้น จนกว่าจะไปทำใบอนุญาตอย่างถูกต้อง ค่ะ
แต่ได้ใบอนุญาตถูกต้องก็ ก็มาเลี้ยงแบบสัตว์เลี้ยงแบบนี้ไม่ได้อยู่ดีอะ
ก็ไม่ต้องเคลื่อนย้ายไปไหนนะฮะ ชาวบ้านเขากังวลไงนะเลี้ยงเสือดาวเลย ครับ อ๋อค่ะ ใช่ อืมนะคะ